คุณผู้ชมครับสลับมาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับ

แต่ว่าพี่ช่วยไปเอายาบ้ามาให้หน่อยด้วยได้ไหม

เหตุการณ์นี้มารุมมาตุ้มกันเจ็บทั้งพี่และน้องครับ
รับแจ้งเหตุคนทะเลาะวิวาสมีคนเจ็บสองคน

จุดเกิดเหตุครับมีเศษขวดแตกระจายเกลือนเลย

นายเอกลักษณ์อายุสามสิบเจ็ดมีบาดแผล ถูกขวดแตกบาด
ส่วนอีกหนึ่งคนอายุ ยี่สิบเจ็ด นายธนเทพเป็นน้องชายครับ
แล้วก็มีเรื่องกันมันเกิดอะไรขึ้น
น้องชายให้การไปยังงงอยู่นะครับ

เขาบอกว่าก่อนเกิดเรื่องผมกับเมียเนี่ยนอนหลับกันไปแล้ว
น้องชายมาเคาะประตูเรียกมาปลุก
พอเปิดมาเจอเฮ้ยน้องเมานี่นะ
แล้วน้องพูดว่าพี่ลืมไปว่าพี่
แต่ช่วยไปเอายาบ้ามาให้หน่อยได้ไหม
พี่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้สิมันผิดกฎหมาย
เท่านั้นแหละครับน้องไม่พอใจทะเลาะกันลงไม้ลงมือ

นางสาวทิพาพรครับ
เป็นพี่สะพ้ายของคนที่มาปลุกพี่ชาย
แล้วก็พี่สะพ้ายตื่นมากลางดึกเล่าให้ฟังบอกว่า
น้องของสามีฉันเนี่ยเขาไปกินเหล้ามากับเพื่อน
เมาเสร็จปั๊บมาเรียกผัวฉันปลุกตื่นยามดึก
แล้วบอกว่าไปซื้อยาบ้ามาให้หน่อย
พอไม่ยอมก็เลยมีเรื่องกัน
ตัวฉันเองเข้าไปห้ามเขาว่ายังไงรู้ไหม
อย่ามายุ่งไม่ใช่แม่นี่เรื่องของพี่กับน้อง

แล้วคุยกับน้องชาย น้องชายก็จะมาให้พี่เขาหนีเอายาพี่เขาไม่ไปแฟนหนูกินแต่เหล้าอย่างเดียวเขาไม่ได้เล่นยา ขอให้
ให้ไปเอายาอะไร เอายาบ้ามาหาเรื่องในสามครั้งนี้แล้วครั้งนี้คือครั้งใหญ่ ครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงขนาดนี้ ครั้งที่สามครั้ง

สองมาเขาก็มาด่าหนูว่าหนูไม่ใช่แม่เป็นแค่พี่ หนูก็ไม่ได้เอาความกันแล้วแต่เขา

นั่นก็น้องชายสามีฉัน
ส่วนนี้ก็พี่ชายเขาอีก
มันก็เป็นเครือญาติกันนะครับตำรวจตรวจค้นเพิ่มเติมแล้ว
ในที่เกิดเหตุไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าน้องชายมาบอกให้พี่ไปเอายาบ้ามาให้ใช่ไหมฮะ

ส่วนพี่และน้องเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความกันแล้วกันนะครับ

ทึกประจำวันเอาไว้ก่อนแล้วต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
น้องเมา มาหาเรื่องกับพี่และกลายเป็นเรื่องครับ